น้องใบเตยเจอตอนปีใหม่ยังผมยาวอยู่เลยนี่ผมสั้น

ที่ไหนคะ ไปตัดที่ญี่ปุ่น

ก็คือไปเที่ยวพอดีแล้วเราก็รู้สึกว่า โอเคมันปีใหม่แล้วเนาะ
เราก็อยากจะลองเปลี่ยน อะไรใหม่ๆดูบ้างเลย ค่ะ
ค่ะเป็นไงคะช่างญี่ปุ่น ต่างจากไทย แต่รู้สึกว่าก็
เขาชอบ มันเป็ด ไม่ค่ะนี่อันนี้เจ็ดเอาอันนี้เจ็ดเจ็ด
ได้ค่ะเซ็ตมา พี่ ว่าไงบ้างคะ
เหรอคะดีค่ะพี่ป๊อปเขาก็ happy เขาบอกว่า

ไปดีไหมคะเขาก็แบบ เขาก็บอก เออก็ก็โอเคเหมือนเดิมก็โอเค

ลงรูปตาปือทุกรูปเลยค่ะต้องพยายามมากเลยอะ
หนูจะจัดการเขายังไง
จริงเวลาเขารักเขาก็ไม่ทุเลศมากเท่าไหร่เนาะ
เราหาจังหวะนั้นไม่ได้ หนูหาจังหวะในการแก้แค้นไม่ได้เลยค่ะ
แต่เราฝืนฝืนธรรมชาติของเปลือกตาเราไม่ได้เลยค่ะ
น่ารักน่ารักเวลาเห็นคนเมนต์เรารู้สึกไงบ้างคะ

ป๊อปเลิกแกล้งได้แล้วคนก็เบื่อแล้วอะไรเงี้ยแต่พอเราเห็นแบบคอมเมนต์เห็นอะไรเงี้ยบางทีเราทำให้เขายิ้มได้หรือว่าทำให้เขาแบบ
ขอรูปสวยๆหนูบ้าง รูปสวยๆบ้างอะไรบ้าง
ค่ะ คนเรื่องข่าวดีคนจะถามเยอะมากตั้งแต่เนาะ เลย ก็ว่าก็จะ ค่ะ

ก็แล้วแล้วแต่แล้วแต่คุณลุง เป็นโอป้าเป็นคุณลุงอีกคน ให้ให้
ไหมคะถ้าสมมติจะต้องไปเป็นแม่บ้านเนี่ยต้องแบบ
จ้าสาว ไม่นะคะก็ไม่ได้รู้สึก
ว่าจะต้องเปลี่ยนอะไร เพราะว่าหนูบอกว่าเดี๋ยว

ว่าผู้หญิงจะต้องเป็นแม่บ้านหรือผู้ชายจะต้องออกไปทำงานอะไร
แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันมันพอมันเป็นยุคนี้แล้วทุกคนสามารถ
ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำได้หมด
แต่แค่ขอให้ตั้งมั่นแล้วก็ตั้งใจในสิ่งที่เราอยากจะทำ
จริงก็ เรื่องนี้ก็รับไม่ไม่ได้คิดเยอะเลยนะ
แต่แบบเปลี่ยนเยอะมาก เพราะว่าด้วยตอนแรกที่บอกมา
ว่าแบบเล่นเป็นเลสเบี้ยนนะเล่นคู่กับพี่ป่าน
มีในเรื่องมีพี่ขุนด้วย แล้วก็มีพี่อาร์ด้วยแล้วก็รับเลย
เพราะเรารู้สึกว่าเรา มันเป็นโอกาสดีที่เราได้ร่วมงานกับนักแสดงเก่งๆค่ะ
แล้วก็เป็นโอกาสดีสำหรับปีใหม่ด้วยที่เราจะได้ลองพลิกบทบาทดูบ้างเงี้ยค่ะ บอกบอก
บอกลุงบ้างยังคะว่าเธอจะต้องไปจูบกับผู้หญิงแล้วนะ
นางว่าไงบ้างคะ แต่ก็ เอ้ย

หรือเปล่าคะ

แต่พอเล่นบอกว่าเล่นกับพี่ป่านเนี่ยเขาก็เคยร่วมงานกับ

เพราะเขาก็เข้าใจในสายในสายงานของเรา ค่ะอะส่วนปีนี้นอก

ในปีมีช่อง

เป็นร่วมทุนไทยจีนค่ะ

ฝากด้วยนะคะ
เจอหน่อยจ้ะ อัดคลิปให้พี่เดฟหน่อยนะ ถามไปเรื่องนั้นเราเรา ต่อไหมยังเล่นต่อไหมหมายถึงว่าแบบ อย่างงานอะไรที่มันเป็น

เราทำงานในได้ดีแล้ว ดีแล้วจะดูแลคุณแม่ ตอนนี้เราต้องทำ